เรื่องของจับตาวันจะได้โหวต
หรือไม่ได้โหวตนายกรัฐมนตรีครับค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างมากมายนะครับ
ทั้งการเดินหน้าหาเสียงจากสวสส.

แล้วก็วันนี้ที่เป็นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

แล้วก็รับเรื่องทั้งหมดไว้สิบเจ็ดคำร้อง

ก็คือคำร้องขอให้ส่งสารรัฐธรรมนุนตีความ
ปมห้ามเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำ
จำกันได้ไหมฮะวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่ประชุมรัฐสภาก็มีมติออกมา

การโหวตชื่อนายกการโหวตชื่อคุณพิธาซ้ำมาเนี่ย
ไม่ได้นะครับทีนี้ถามว่าผู้ตรวจการแผ่นดินรับแล้ว
ทำไงต่อคุณ อาจจะต้อง ส่งสารรัฐธรรมนูญ มาตรา

เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจโทกีรบกริติธีรนนท์นะครับ
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ

บอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นมาหลังจากที่รัฐสภามีมติ
ห้ามไม่ให้เสนอชื่อนายกซ้ำเป็นครั้งที่สอง
ทำให้มีความสงสัยนะครับว่าการดำเนินการของรัฐสภานั้น
ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
จนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
มีสมาชิกรัฐสภาและก็ประชาชนทั่วไป
คำร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ให้พิจารณาในประเด็นเดียวกันสิบเจ็ดคำร้อง

มีคำขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาในสองประเด็น

หนึ่ง การกระทำของที่ประชุมรัฐสภาที่มีมติ
ไม่ให้มีการเสนอชื่อบุคคลเพื่อเห็นชอบเป็นนายยกรัฐมนตรี
เป็นการเสนอยติซ้ำอันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่

ประเด็นที่สองผู้ร้องเรียนมีความประสงค์
ที่จะให้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำขอไปยังสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้ออกมาตรการหรือว่าวิธีการชั่วคราว

ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไว้ชั่วคราว
ก่อนจนกว่าสารรัฐธรรมนูล จะ มีคำ วินิจฉัยครับท่าน ประธานขอ

การโหวตนายกที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ชะลอไปก่อนไหม
เสนอชื่อครั้งที่สามจะทำได้หรือไม่
ขอให้รอสารรัฐธรรมนูลตีความก่อน
นี่คือประเด็นที่สองที่สำคัญที่ผู้ร้องเขายื่นไว้นะครับ
โดยที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเป็นเอกฉัน
ให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้วินิจฉัยว่าการกระทำของรัฐสภานั้น
ขัดแย้งรัฐธรรมนูลหรือไม่
และขอให้สารรัฐธรรมนูลกำหนดมาตรการหรือว่าวิธีการชั่วคราว
เพื่อให้ชะลอการให้ความเห็นชอบ
ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีออกไปก่อน
จนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนะครับ
โดยจะมีการเร่งยื่นให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณา
ภายในไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้
แต่ก่อนนัดประชุมสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
แต่คือปกติพี่บุ๊คสารรัฐธรรมนูลก็จะมีการประชุมกันทุกวันพุธอยู่แล้ว
แต่ไม่รู้จะรับเรื่องนี้ไว้ด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้ามองว่าจะต้องตีความออกมา
ก่อนที่จะมีการโหวตนายกครั้งที่สาม

คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันนี้สารรัฐธรรมนูลรับ
แล้วพรุ่งนี้เข้าที่ประชุมอันนี้เราก็ต้องรอ
ใช่ฮะทีนี้ต้องดูนะทีมกฎหมายของรัฐสภา

เขาประชุมกันทีมกฎหมายไปเมื่อวันจันทร์ละรอบหนึ่งใช่ฮะ
แล้วอาจารย์วันนอบอกว่าจริงประชุมวิปสามฝ่าย

เอ๊ะการโหวตนายกวันพฤหัสที่ ยี่สิบ

นี่ค่ะไปสอบถามอาจารย์วันนอร์ค่ะ
ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
ก็บอกนะคะบอกว่าต้องรอให้
คือหลังจากนี้จะมีการนำเรื่อง
ไปหารือกับวิบสามฝ่าย
ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม

ถ้าเกิดว่าปฏิทินเรื่องการเมืองน่ะ
วันนี้นะบ่ายสองโมง
เห็นว่าทางแปดพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องข้อสรุปตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์
ไปหาเสียงของสสสวเพิ่มเนี่ยนะคะ
ดังนั้นค่ะเดี๋ยวต้องรอดูเลย
วันนี้อาจจะมีการชี้แจงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะ
ว่าการโหวตนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีการเลื่อนออกไปก่อนหรือเปล่า
นักข่าวบอกว่าการประชุมทีมกฎหมายของรัฐสภา
จริงเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
ว่าจะให้เลื่อนการโหวตนายกออกไปหรือเปล่า
ทีมกฎหมายเขาประชุมกันเมื่อวานก็จริง
แต่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องรอมติในที่ประชุมวิบสามฝ่าย
ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันพุธก่อน
นักวิชาการมีความเห็นที่หลากหลายมาก

โดยส่วนใหญ่นะบอกว่าข้อบังคับที่ สี่สิบ
ที่รัฐสภาตีความกันวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม

ไปตีความให้ข้อบังคับสูงกว่ารัฐธรรมนูล

จริงแล้วตามรัฐธรรมนูลเนี่ยคือสามารถเสนอชื่อซ้ำได้ถูกไหม
แต่ทีนี้ก็มีนักวิชาการเหมือนกันออกมาพูดถึงเรื่องนี้
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะส่งเรื่อง

นักวิชาการบางคนบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญเออ
ใช่ก็มองว่ามันเป็นอำนาจ
ระหว่างสามอธิปไตยที่ค้ำยันกันอยู่
แต่ว่าถ้าจะให้อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย

มันจะทำให้การทำงานของรัฐสภาก็มีปัญหาไปด้วยนะครับ